คดีการเสียชีวิตของพฤติสาวลาลาเบลไปรับงานที่บ้านบางบัวทอง
แล้วสุดท้ายเธอก็มาจบชีวิตลงที่คอนโดย่านท่าพระ
คดีนี้คดีหลักก็คือคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
ส่วนคดีรองลงมาก็คือคดีที่พฤติสายคนก็คือเดียไปรับงาน
คีย์แมนคนสำคัญคนนี้ค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมมาช่วยเหลือคดีรองก็คือคดีคุณเดียก่อน
แล้วหลังจากนั้นเมื่อวานนี้ค่ะหอบหลักฐานมัดตัวแก๊งปาร์ตี้นะคะ
ก็ช่วยทั้งสองคดีเลยคดีหลักและคดีรองเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะ
นำหลักฐานเป็นอะไรบ้างเป็นคลิปวีดีโอรูปภาพข้อความแชท
ที่เกี่ยวข้องกับงานปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง
มามอบให้กับพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
คุณอัจฉริยะบอกว่าหลักฐานเหล่านี้จะใช้ประกอบในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
ก็มีทั้งพยานบุคคลวัตถุพยานเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
และจะสามารถขยายผลไปยังผู้ก่อเหตุอื่นเพิ่มเติมได้ด้วย
เพราะเชื่อว่าจริงแล้วคดีนี้ไม่ใช่น้ำอุ่นก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้คุณอัจฉริยะว่าแบบนี้นะคะ
แต่ที่สุดแล้วก็เชื่อว่าจะนำไปสู่การออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะเชื่อลึกจากพยานหลักฐานที่ได้
บางส่วนก็ปรากฏตามหน้าสื่อบางส่วนก็ไม่ปรากฏตามหน้าสื่อ
ก็ถือว่าเป็นหลักฐานลับทางราชการ
คุณอัจฉริยะบอกว่าแน่นอนว่าเชื่อว่าหลักฐานเหล่านี้
จะนำไปสู่การออกหมายจับขบวนการใช้คำว่าขบวนการนะคะ
ไม่มีความกังวลไม่มีข้อกังวลคดีพริตตี้เดีย
แม้ว่าทางเจ้าของบ้านจัดปาร์ตี้เนี่ยจะมีการแจ้งความกลับพริตตี้เดียข้อหารักทรัพย์
และคุณอัจฉริยะบอกว่าข้อหารักทรัพย์ก็คือไปขโมยผ้าห่มเนี่ย
พริตติเดียตอนที่เธอถูกทำอนาจารย์แล้วนะคะ
ตื่นเช้าขึ้นมาเสื้อผ้าไม่มีหลังจากนั้นก็เก็บชุดชั้นใน
กับกางเกงในตัวเองที่เปื้อนคราบอสุจิ
รวมถึงผ้าห่มที่เปื้อนคราบอสุจิออกมาจากบ้าน
แล้วผ้าห่มนั้นเป็นผ้าห่มของบ้านจุดเกิดเหตุ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเนี่ยที่คุณบอกว่า
เขาขโมยผ้าห่มมาแล้วมีคราบอสุจิเนี่ย
คุณอัจฉริยะมองว่าอันนี้ไม่เข้าข่ายข้อหารักทรัพย์
เพราะผ้าห่มที่เอามาเนี่ยถือว่าเป็นของกลางของคดีนะคะ
ส่วนกรณีมีคลิปหลุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
คลิปนี้ค่ะที่เราเบลอภาพเป็นคลิปใหม่ล่าสุด
คลิปนี้หลุดออกมาก็ไม่รู้ว่ามือดีที่ไหนปล่อยออกมา
คุณอัจฉริยะเชื่อลึกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเจ้าของบ้านแหละ
ที่เอาออกมาเพื่อที่จะให้สังคมเนี่ย
ที่เห็นไหมลักษณะคือไปขึ้นคล่อมตีเจ้าของบ้านนะคะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าอันนี้ก็เป็นการทำงานของเขา
แต่สุดท้ายคุณต้องไปดูว่าเขาตื่นขึ้นมา
แล้วเสื้อผ้าเขาไม่มีคราบอสุจิไปเลอะชุดชั้นในของเขา
อันนี้ คดีมันอยู่ตรงนี้นะคะคุณจะ
อัจฉริยะบอกว่าไม่ได้กังวลเลยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
คลิปคลิปนี้ที่ปล่อยออกมานะ เฉยๆผมผ่านผมผ่านมาเป็นร้อยคดีแล้ว นะ ยิ่งปล่อยคลิปมาเท่าไหร่ผมยิ่งชอบจะปล่อยยังไงมาก็ช่างนะครับผมบอกให้เลยว่าปล่อยไปเถอะ คือมันธรรมดาคือเขาไม่เข้าใจข้อกฎหมาย นะครับยิ่งปล่อยเรายิ่งชอบบอกแค่นั้นนะและเราไม่ได้กวั่นเกรงเรื่องการฟ้องร้องเพราะว่า
เสื้อในหายเสื้อหายเสื้อคุมหายนะครับแล้วก็แหวนหาย

ส่วนอีกหนึ่งคนสำหรับเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง

บอกว่าหลังได้รับหลักฐานเพิ่มเติมจากคุณอัจฉริยะ
เบื้องต้นจะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดของพยานหลักฐานดังกล่าวว่า
จะสามารถนำมาประกอบสำนวนคดีได้หรือไม่
ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมเอกสารแล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ส่วนรายงานผลการชนะสูตรขั้นสูงก่อนหน้านี้เป็นผลการชนะสูตรเบื้องต้น
ล่าสุดรายงานผลการชนะสูตรขั้นสูงซึ่งประกอบด้วย
ผลตรวจทางพยาธิวิทยาเช่นตับกระเพาะอาหาร
ซึ่งใช้เครื่องมือพิเศษตรวจสอบรายละเอียด
มีรายงานนะคะว่าทีมแพทย์ได้มีการขอเลื่อนเข้าให้ปากคำ

เนื่องจากว่าแพทย์ติดภารกิจค่ะ
ส่วนคลิปในงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทองที่มีการ
เปิดออกมาเพิ่มเติมอีกก็คือคลิปนี้นะคะ
จะเห็นว่าฝ่ายหญิงที่ขึ้นไปคล่อมบนตัวนายนาธี
สถิตพงศถาพรหรือว่านายตีเจ้าของบ้าน
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ฟังคลิปดีนะ
คลิปหนึ่งเนี่ยจังหวะหนึ่งมีการพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า

คนที่บอกให้หุบปากคือคนถ่าย

ลักษณะชุดคลิปนี้ที่ออกมาเนี่ย
คุณอัจฉริยะมีการตั้งข้อสังเกตว่า

ว่าจริงแล้วคุณเดียนี่แหละเป็นคนเริ่มก่อน
คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

คลิปนี้คุณรู้ไหมว่าใครปล่อยมา
ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันปล่อยออกมาเป็นช่วง
บริบทเราไม่สามารถที่จะตีความได้ทั้งหมดนะ
นายตีใช่นายตีบอกว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกับคดี
โดยให้ข้อมูลเพียงว่าคลิปทั้งหมดจะเป็นคำตอบ
มันเป็นคำตอบไม่ได้หรอกห้าวินาทีนะ
เพราะคุณตีบอกว่าในคลิปนี้ให้ดูนะคะ
ว่ามือตัวเองไปดึงฝ่ายหญิงมาหรือเปล่า

คุณผู้ชมนายตีบอกว่าดูคลิปนี้แล้วก็ตัดสินกันเอง

คือจะพูดว่าใครเริ่มก็ลำบากเพราะไม่เห็นตอนต้น
ใช่ค่ะ ใช่ มันเป็นระหว่างทาง

เดี๋ยวจะพยายามรวบรวมพยานหลักฐานไปต่อสู้ต่อไปนะคะ
โดยเฉพาะตีบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน

ยืนยันว่ายังมีอีกหลายคลิป
และมีพริตตี้อีกหลายคนที่เคยมารับงานที่บ้าน

ส่วนเรื่องของการฟ้องกลับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมตอนนี้
ยังไม่ขอตอบเพราะว่าอยู่ระหว่างรวบรวม

เพราะอายุมันไม่ได้ห่างกันมาก
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นการปล่อยคลิปออกมาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะตอนนั้นเมาจำได้ภาพสุดท้ายก็คือการชนแก้ว
จากนั้นสักประมาณตีสองคุณเดียบอกว่าภาพก็ตัดไป
ขึ้นมาอีกทีก็ไปอยู่ชั้นสองของบ้านแล้ว
เสื้อในก็หายไปกางเกงในก็ถูกถอด
แล้วหลังจากนั้นพอไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ก็ไปพบคราบอสุจิที่กางเกงในด้วย
ก่อนตีก็ฝากบอกว่าพี่อัดอย่าทิ้งเดียนะหมายถึงอัจฉริยะนะ
ถ้าจะช่วยไปให้สุดนะอย่าทิ้งเขากลางทางนี่แหละค่ะ

ใช่อัจฉริยะลุยหอบหลักฐานมัดแก๊งปาร์ตี้
แต่เอาล่ะหลักฐานที่ไปมอบให้กับพบชนไม่แน่ใจนะคะ
ว่าจะสามารถนำไปเป็นหลักฐานประกอบในสำนวนคดีได้หรือเปล่า

ก็ต้องติดตามดูรายละเอียดกันนะคะ